นี่คนนี้มาพร้อมกับเสียงคลื่น นะครับทะเล
แล้วก็กับการแจ้งเตือนวันนี้ใครที่ยังไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาใส่นะครับ
ให้รีบเอามาใส่ให้เรียบร้อย นี่ไงใส่อยู่นี่ไง
เพราะว่าหลังจากวันนี้ อาจจะไม่ได้ใส่แล้ว อืม
ใช้คำว่าแล้วเลยเหรอคะ แล้วอีกสักระยะหนึ่ง
เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับอากาศหนาวที่ได้สัมผัสกันมา สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
จะค่อยอ่อนกำลังหายไปนะครับกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงคริสต์มาสพอดี นะฮะเพราะว่าอ่า ยังชั่ว
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง อย่างที่บอกไปก็คือเป็นวัน เหมายัน
ก็คือวันเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการวันหนึ่งก็จะเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงด้วย
นับไปประมาณ สี่ห้า วันหลังจากวันนั้นก็อากาศก็จะกลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะเป็นช่วงคริสต์มัสพอดีก็รอลุ้นกันตอนนี้ก็อ่า
ใครมีเสื้อกระนงเสื้อกระหนาวก็มาใส่ให้เรียบร้อยแล้วไปซักให้เรียบร้อย
รอแห้งทีเดียววันคริสต์มาสเอามาใส่นะฮะ แน่นอนว่าถ้าหากในบริเวณตอนบนเนี่ยนะครับ ครับ
อากาศเริ่มอุ่นขึ้นภาคใต้หลังจากเจอฝนตกหนัก
ก็จะทุเลาลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในช่วงวันนี้สองวันนี้
อากาศก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีหลายจุดหลายพื้นที่
แม้ว่าอากาศจะอุ่นขึ้นเนี่ยนะครับก็ยังมีเรื่องที่ต้องระวังอยู่
เป็นไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
อย่างที่บอกไปนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
จะดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนเรื่องของคลื่นนะครับ
แต่ว่ายังคงต้องระวังอย่างต่อเนื่องเพราะว่าจะสังเกตว่าถ้าหากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมตรงนี้
จะสังเกตมีการก่อตัวของกลุ่มฝนเป็นแนวยาวเลยทีเดียวนะครับ
ก็จะทำให้พื้นที่ภาคใต้ที่ตอนนี้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังอยู่นะครับ
เมื่อมีฝนเข้ามาสะสมเข้ามาตกเรื่อยก็อาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้นะครับ
ส่วนนี้เป็นภาพสถานการณ์ฝนณตอนนี้นะครับ
เป็นภาพดาวเทียมที่ตรวจจับกลุ่มฝนก็พบว่า

ชุมพรระนองพังงากระบี่สุราธานีนครศรีธรรมราชนะครับ
ปัตตานีสงขลายะลานราธิวาสตอนนี้ก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งวันนี้หลายพื้นที่ยังคงต้องเตรียมรับมือต่อไป
มาดูการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกันหน่อย
นี่คือเมื่อวานนี้ก็จะสังเกตว่า
พายุมีการเหนียวนำเอากระแสลมเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุนะครับ
ก่อนที่พายุจะค่อยอ่อนกำลังลงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ก็ค่อยหายไปเป็นแบบนี้นะครับ
ดังนั้นในวันนี้ยังเป็นหนึ่งวันนะครับที่กระแสลมตรงนี้ยังแรงอยู่นะครับ
ก็จะส่งผลให้คลื่นในวันนี้ก็มีความรุนแรงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
ตอนกลางจนถึงตอนล่างคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ส่วนวันพรุ่งนี้จะสังเกตว่าสีชมพูเมื่อสักครู่นี้คือจุดที่มีกระแสลมแรงเนี่ยหายไปนะครับ
ดังนั้นคลื่นตรงนี้ก็จะอ่อนกำลังลงด้วยดังนั้นในวันพรุ่งนี้
เรือที่มีความมั่นคงแข็งแรงเรือขนาดใหญ่หน่อยก็สามารถที่จะออกเดินเรือได้นะครับ
แต่ถึงแม้ว่าสถานการณ์คลื่นจะอ่อนกำลังนะครับ
แต่ว่าฝนเนี่ยก็ยังคงต้องจับตาอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกไป
ก็คือมีการก่อตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

สีฟ้าสีเข้มคือคลื่นที่มีความรุนแรงนะครับ
สังเกตว่าในช่วงวันสองวันวันนี้เนี่ยนะครับยังคงมีการปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อยู่
หลังจากนั้น พบว่าสีฟ้าๆเนี่ยค่อยๆอ่อนลงไปนะครับหลังกลางสัปดาห์ก็สถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ
อย่างที่บอกว่าการอ่อนกำลังครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เป็นผลพวงจากกระแสลมตรงนี้เป็นกระแสลมที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
เป็นกระแสลมเดียวกันกับกระแสลมที่มาพร้อมกับอากาศหนาวลมเย็น
นั่นก็หมายความว่าพอกระแสลมนี้อ่อนกำลังลงไปฝนภาคใต้หายไปภาคเหนืออากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
ความชื้นเข้ามาทดแทนในพื้นที่สีชมพูจะสังเกตว่าเข้ามา เต็มพื้นที่นะครับในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้หลายพื้นที่นะครับมีลักษณะของหมอกเข้ามาปกคลุมดังนั้นการใช้รถใช้ถนนในตอนเช้าคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป สองสาม วัน
ช่วงบ่ายยังคงปกคลุมต่อเนื่องในจุดเดิมๆนะครับ

หลังจากนั้นก็จะไปเน้นตกบริเวณทางตอนล่างสักส่วนใหญ่
ก็จะพบว่าสถานการณ์ฝนหลังจากนี้
ก็จะค่อยๆทุเลาลงแต่อย่างที่บอกนะครับว่าฝนที่มีการตกต่อเนื่องก่อนหน้านี้แล้วก็ฝนที่คาดการณ์ว่าจะตกหลังจากนี้เป็นต้นไปก็อาจจะทำให้หลายพื้นที่ต้องเสี่ยงแล้วก็ต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่อง
นั้นใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยในระยะนี้ก็ตรวจสอบแล้วก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับสวัสดีครับ